ดราม่าคุณโอ๊ตปราโมทเข้าไปงานนี้ด้วยค่ะ

จะบอกว่าโอ๊ตปกติเนี่ยคือยิ้มแย้มแจ่มใสแต่งานนี้ค่อนข้างเครียดนะคะ
แล้วก็มาเคลียร์นะคะเกี่ยวกับเรื่องดราม่าแฟนสาวนอกวงการคุณกิ้นเนี่ย
ออกมาแฉแหละนะคะว่าปิดฉากความสัมพันธ์ด้วยประโยคยอดฮิตหมด passion
ผู้ชายเดินไปบอกนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่ผ่านมา
ผู้ชายนอกใจตลอดที่คบมา สิบเอ็ด ปีนะคะ
งานนี้โอ๊ตโอ้โหโดนระเบิดบึ้มคนเข้าไปด่าเยอะแยะมากมาย

ไปถึงแบบนางงามที่มีข่าวมือที่สามด้วยคุณผู้ชม
งานนี้เจ้าตัวเลยขอระบายความรู้สึกทั้งหมดนะคะ

ผมผมเลิกกับเขาไม่ได้เรื่องคนอื่นเลยครับ

ผมเห็นแบบเขียนกันอะ
แล้วผมรู้สึกว่าโหนี่มันแบบ
เราไปลากคนที่เขาไม่รู้เรื่องเข้ามาเกี่ยว

แล้วคนไปด่าลูกว่าเป็นเมียน้อยเขาเหรอ
ไปแย่งทั้งที่มันไม่มีอะไรเลย

แบบถ้าพี่อยากให้กำลังใจพี่

อยากด่าพี่มาด่าผมแต่อย่าด่าถึงพ่อถึงแม่
ผมอย่าด่าถึงครอบครัวผม เอาจริงนะ
ไม่เคยเห็นพี่โอ๊ตขึ้นแบบนี้มาก่อนเลยตั้งแต่รู้จักพี่โอ๊ตมานะ
ปกติอารมณ์ดีนะคะแล้วก็ล่าสุดคุณโอ๊ตบอกว่าก็
โทรศัพท์ไปขอโทษนะคะคุณกิ้นแต่น้องชายรับนะคะ
แล้วก็ล่าสุดนะคะคุณกิ้นก็ได้ลบข้อความที่เป็นต้นเหตุนะคะ

ก็นั่นแหละเรื่องของคนสองคนเราไม่รู้หรอกว่าเป็นไงบ้าง

น้องบอกแล้วว่าน้องไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ไปแย่งใครมา
เป็นพี่น้องกันจนทุกวันนี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ค่ะ